เราตามติดลูกทุ่งสาวสายมูน้องธัญญาสยามค่ะ
ไปร่วมพิธีบวงสวงนะคะปู่พญานาคองค์ดำแสนสิริจันทราค่ะ

บอกเลยนะคะเมื่อวานนี้เลิกงามยามดีนะคะ
เริ่มในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีค่ะ
ทำพิธีโดยพรามบัณฑิตพรมรังศรีนะคะ
พร้อมด้วยศิษยานุสิตมากมายเลยค่ะ
คือต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยมีความศรัทธาต่อองค์ปู่นะคะ
แล้วก็ไปร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมากจริงค่ะ
มีทั้งน้องธัญญาสยามนะคะพร้อมด้วยหวานใจของเขาน้องอาโล่นะคะ

หลังจากที่ทำพิธีเสร็จนะคะก็ถึงคิวที่น้องธัญญา
ร่ายรำบวงสวงแล้วก็ถวายเสียงให้องค์ปู่นะคะ
ซึ่งครั้งนี้นะคะน้องธัญญาบอกกับเราเลยนะคะว่า
หนูเนี่ยตั้งใจกลับมารำถวายองค์ปู่นะคะ
คือต้องบอกว่าเป็นองค์ปู่องค์ใหม่นะคะที่คุมหน้าหน้าทองนะคะ
ก่อนหน้านี้นะคะก็เคยมารำไหว้บวงสวงเปิดองค์แรกไปแล้ว

ซึ่งที่นี่นะคะน้องบอกเลยนะ
เสมือนจุดเริ่มต้นฉายาลูกสาวพญานาคเลยก็ว่าได้ค่ะ
ซึ่งน้องธัญญายังเล่าให้ฟังอีกนะคะว่า
ในช่วงที่รำถวายไปเมื่อสักครู่นั้นนะคะ
ก็ได้นึกถึงภาพความสำเร็จของตัวเอง

คือรำไปอธิษฐานไปแล้วก็มองเห็นภาพความสำเร็จทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะ
เพราะว่าน้องธัญญาได้ขอพรองค์ปู่นะคะแล้วก็ขอให้ท่านช่วยโดนบันดาลความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับตัวเองค่ะ
นะคะก็คือเธอก็ขอเรื่องแบบว่าขอให้ปิดหนี้บ้านรถให้สำเร็จนั่นแหละค่ะ
หลังจากที่เสร็จพิธีนะคะน้องธัญญายังเอาใจนักเสี่ยงโชคค่ะ
จุดทูปต่อหน้าองค์ปู่ด้วยค่ะจะได้เลขอะไรนั้นไปฟังจากปากของสาวธัญญาสยามกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะจุดทูปก็เป็นการเสี่ยงโชค ที่ทุกคนอยากติดตามอยู่แล้ว
ในส่วนของถ้าเป็นงานบวงสวงถ้าธัญญารำปุ๊บทุกคนก็จะถามทันทีว่ามีตัวเลขมีตัวเลขไหมวันนี้ก็มีตัวเลขมาให้ค่ะ
ถ้าหนูมองนะ ตาใครตามมัน แต่หนูมองเห็นสามสามศูนย์ ใช่ก็ลองไปเสี่ยงกันดูนะคะ แต่ว่าเล่นแต่แบบพอประมาณเนาะจับกันได้ อะ คุณผู้ชม ค่ะนะคะ ก็แล้วแต่ความเชื่อเลยแล้ว กันนะคะ สาม สาม ศูนย์ อืม ค่ะ อืมนะ เป็นที่น่าสังเกตเลข เบิ้ลมาอีก แล้วสามสามศูนย์นิด นึงก็แล้วกันเราสามคนก็ไปจัดลอตเตอรี่มา เบิ้ลคนละตัว แต่ยัง ไม่บอกแล้วนะคะว่าเป็น เบิ้ลอะไรของแบบนี้แล้วแต่ดวงใครดวงมันก็ค่ะ อ๋ อ ค่ะ อืม